จังหวะดีค่ะเมื่อวานนี้ฉันนัดคุณเบ้นตอนเย็น

ก็คือเขาจะดูว่าแพทย์ตอบว่าอะไรเขาจะได้ตอบถูกนะคะ
ซึ่งก็นี่แหละค่ะนั่งดูเปิดดูหน้าจอ
เหมือนอาเฮียกับอาซ้อเลยอะ ค่ะไม่กล้าเป็นอาซ้อนะคะ
ซึ่งเขาดูไปเขาก็ยิ้มนะ เพราะว่าคือท่าทีอย่างที่บอกไปนะคะ คุณแพทย์ให้สัมภาษณ์ก็รอเนี่ยคุณเบนซ์มาเคลียร์เขาก็แบบว่านี่แหละ เราก็เลยต้อง
ใช้ชีวิตยังไงกันบ้าง เตรียมตัวยังไงกันบ้างอะไปฟังแบบ exclusive กันเลยค่ะ พอระหว่างที่เราไม่อยู่เนี่ย

ด้วยอาจจะเหตุผลที่ว่าเขาอาจจะต้องการที่โล่ง

ก็ได้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่ผมเข้าไปได้สามเดือนแล้ว
ก็ได้จัดทำห้องที่อพาร์ทเมนต์ใหม่
ก็เนื้อที่ก็กว้างเลยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร

มีอะไรยัดใส่ได้เต็มที่หมดเลย
วันหนึ่งเนี่ยผมจะกลับมาโดยใจของผมแล้วเนี่ย

แต่ว่าในเมื่อมันมีบางสิ่งบางอย่าง
ที่มันเปลี่ยนแปลงออกไปเนี่ยเราก็ต้องมาหาเวลามานั่งคุยกัน มาอยู่ที่ช่องไทยรัฐใช่ไหมอ่าแล้วถ้าเกิดว่าเขามานอนที่บ้านผม
นาทีถึงไหม ถึง เพราะวันธรรมดามานอนนี่ก็ได้แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมก็ไปนอนบ้านเขา

ก็มันเป็นครอบครัวมันก็ดีที่สุดไหม

การที่พ่อแม่ลูกมันก็ดูอบอุ่นที่สุดแล้วล่ะ
นี่ตอบดีปรบมือให้

คุณแพทย์ก็ทำรายการแชร์ข่าวสาวซองบอกว่า

คือออฟฟิศสตูดิโอไทยรัฐของเราเนี่ย
ใกล้กับอพาร์ทเมนต์ของคุณเบ้นนะคะ

งั้นก็มีห้องว่างเหลือไหมพี่แจ๊คไปนอนไหม

จริงมีอีกหลายเรื่องรอติดตามดูในช่วงต่อไปนะคะ
คุณเบ้นพูดทั้งเรื่องชีวิตหลังเรือนจำการใช้ชีวิตแบบโอ้โห